ตอนนี้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเขาก็มีพิธีนะ
ในการแก้บงแก้บนสำหรับคนที่เขาไปขอโชคแล้วก็ได้โชคสมดั่งใจ
ก็คือการจุดประทัดครับ
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าควันประทัดที่มันลอยฟุ้งเต็มท้องฟ้าเนี่ย
ชาวบ้านเขาเห็นเห็นเป็นลักษณะต่างนานากัน
เห็นแบบไหนกันบ้างไปช่วยกันดูหน่อยค่ะ

ที่วัดเจดีตำบลฉลองอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่มีไอ้ไข่แล้วคนเขาก็มากราบไหว้บูชาขอพรแล้วมาแก้บน

พอถูกเยอะเอามาแก้บนเยอะมันก็เลยมีควันเยอะแบบนี้

หลายคนก็จินตนาการว่ามันเป็นลักษณะควันลอยขึ้นไป
เป็นรูปอะไรเป็นลักษณะตัวอะไรก็จินตนาการกันไป

ใช่แล้วก็เหมือนตีปีกอยู่อย่างนี้นะคุณผู้ชม

ซึ่งการจุดประทัดเนี่ยคาดว่ามีมากกว่าแสนนัด

ควันมันจะละลายหายไปมันเลยใช้เวลา
แล้วจุดทีเนี่ยจุดกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
มันก็เลยทำให้ควันออกมาเป็นลักษณะแบบนี้
นักท่องเที่ยวชาวขอนแก่นเข้ามาเขาก็ถ่ายรูปเอาไว้นะคะ
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าเดินทางมาที่วัดเจดีเนี่ย
เกือบสิบคนมากับครอบครัวจะมากราบไหว้ไอ้ไข่ในช่วงหยุดยาวที่ผ่านมานะคะ
คือวันแรกไปถึงยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมแต่โอ้โหคนเยอะมาก
รถก็ติดยาวเหยียดไม่สามารถไปถึงวัดเจดีได้เลย
ก็เลยเอาล่ะพอก่อนยังไม่ไปวันนั้น พักก่อน พักก่อน
เช้าวันรุ่งขึ้นจะไปอีก แต่ก็เดินทางไปไม่ถึงวัด ครับ
เพราะรถก็ยังติดมากมากกว่าไก่ล้านตัว
คนเยอะยาวจริงจริงคนไปเยอะจริงค่ะ
แต่ความตั้งใจแน่วแน่ค่ะในที่สุดวันสุดท้ายคือยี่สิบเก้ากรกฎาคม
ก็ไปถึงวัดสำเร็จสุดท้ายก็ไปถึง
คือบอกแบบนี้คือไปถึงตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้ว

อาจจะเป็นเรื่องของจังหวะโชคของแต่ละคนมา
นั่นแหละในที่สุดก็ได้ไปในวันที่ยี่สิบเก้าได้ขอพรขอโชคขอลาบกันไป
จนกระทั่งตอนเย็นกลับที่พักคุณผู้ชม
ที่เขาบอกว่ามีเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้น

ฝันว่าไอ้ไข่มาบอกว่าก่อนเดินทางกลับขอนแก่นเนี่ย
ให้ไปที่วัดเจดีอีกครั้งนึง

ก็เลยกลับไปที่วัดเจดีนะคะ
แล้วก็ซื้อประทัดไปหนึ่งแสนนัดให้เจ้าหน้าที่จุดก่อนกลับบ้าน
ก็เลยเกิดเป็นเรื่องมหัศจรรย์ขึ้น
ที่เห็นควันพวยพุ่งขึ้นมาแบบนี้นะคะ
ก็มีการนำเสนอผ่านทางโซเชียลมีเดีย
หลายคนก็ฮือฮาแล้วก็ส่งต่อภาพนี้กันไป
แต่ก็อย่างที่บอกนะมันก็เป็นความเชื่อแล้วเรื่อง
ของการจินตนาการว่าเป็นรูปนั้นรูปนี้

แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่ไปขอพรแล้วจะโชคดี
ก็ฟังหูไว้หูดูเรื่องราวของเขาเอาไว้นะคะคุณผู้ชม